สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เช้านี้พบกับเชอรี่และใบตองเช่นเคยค่ะ ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ
เป็นเรื่องราวดีของคู่รักคู่นี้คุณก้อยรัชวินแล้วก็คุณตูน
คนละเก้านะคะไปช่วยเหลือพี่น้องที่อำเภอบางสะพาน
ต้องบอกเลยว่าคู่รักคู่นี้ได้ฉายาใหม่
เขาเรียกว่าเป็นคู่รักจิตอาสานั่นเองค่ะ
เหมาะแค่ไหนถามใจดูนะคะสำหรับฉายานี้คุณผู้ชมลองคิดดูว่า
น้ำจิตน้ำใจของทั้งสองคนนี้นะคะ
ต้องเรียกได้ว่าเหมาะมากกับฉายาที่แฟนได้ตั้งให้นั่นเองค่ะ
หลังจากที่นักร้องหนุ่มผุดโครงการ เก้า คนละ เก้า ออกวิ่งจากกรุงเทพถึงบางสะพาน
เป็นระยะทางกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรค่ะ
เพื่อระดมทุนจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์
แก่โรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคิริคัน
โดยมีหวานใจก้อยรัชวินคอยเป็นกำลังใจวิ่งตามอยู่ห่างค่ะ
โดยถึงเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้ล่าสุดที่พี่น้องชาวบางสะพานได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า
แม้ว่าขณะนั้นร็อกเกอร์ชื่อดังจะติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศนะคะ

ฝากให้แฟนสาวช่วยประสานไปยังชาวบางสะพาน
ทำข้าวกล่องและน้ำดื่มแจกผู้ประสบภัย
พอคุณตูนกลับมาถึงเมืองไทยปุ๊บนะคะ
ก็ตูนกับก้อยก็เลยรีบจูงมือกันลงพื้นที่อำเภอบางสะพานทันทีค่ะ
จ่ายความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่าช่วยเหลืออย่างจริงจังขนาดนี้นะคะ
แต่พอพูดถึงฉายาว่าคู่รักจิตอาสาที่ทั้งสองเนี่ยได้ฟังกันแบบนี้
ทั้งคู่ฟังแล้วโอ้โหไม่กล้ารับไว้รู้สึกถ่อมตัวนะ
บอกเพียงว่าตัวเองก็เป็นแค่ส่วนเล็กที่ทำให้เกิดขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
ผมว่าทุกคนทำนะ ผมว่าไม่ใช่เฉพาะไม่เฉพาะเราสองคน
ผมว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามอยู่หน้ากล้องหรือหลังกล้องก็ตาม
เนี่ยอย่างพี่ๆทุกคนเนี่ยไม่ได้ออกหน้ากล้องเดี๋ยวทุกคนก็มาในวันนี้
ทุกคนทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้เรา เรา ได้มาอยู่หน้ากล้องอะ
จริงแล้วเรามีอีกหลายคนควรจะมาอยู่แทนเราด้วยซ้ำ
สิ่งที่คนอื่นมามา ให้ค่ากับเรามา ยกย่องเราเนี่ย ค่ะมา ค่ะ
เราคิดว่าคนอื่นทำเยอะกว่าเราอีก ยังไม่ได้อยู่หน้ากล้องเลย
ผมว่า อยากให้หลายคนมองถึงคนที่ทำในตรงนี้เยอะ
ส่วนเรื่องที่ทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวฮ่องกง
ในช่วงใกล้วันคล้ายวันเกิดของก้อยนะคะทั้งสองก็บอกว่ามันไม่ใช่ทริปสวีทค่ะ
แต่ว่าตูนเองเนี่ยก็มีของขวัญที่ประทับใจสาวก้อยสุดเลย

เพราะว่าคาดว่าสายร็อกน่าจะออกอาการเขินหนักมากค่ะ
เป็นทริปที่ก็เห็นว่ามันก็ เราก็ได้ ได้ดูวงที่เราชอบด้วย
แล้วก็ใกล้วันเกิดเขาด้วยก็เลยคิดว่าเออ
ไป กินข้าวสักมื้อหนึ่งฉลอง แล้วก็ดูคอนเสิร์ตแล้วก็ไหว้พระเขาชอบไหว้พระมาก
เหมือนเราก็ไปกันสองคนก็เสิร์ชอากูเอาไหว้พระตามตามวัดต่างก็ทำไม่ค่อยเป็นกันเท่าไหร่
แต่ว่าถือว่าเราเราได้ไปอยู่ตรงนั้นเราก็
ยกมือไหว้ ใช่ยกมือไหว้แล้วก็อธิษฐาน
จริงเขามี มี มี บางอย่างที่ให้เราแล้วเราเราประทับใจมากนะคะแต่ว่า น่าจะเขิน
ก็เลยไม่รู้เลยว่าตกลงให้อะไรแต่ว่าเขาเขินกันแบบ พี่ตูนเขาชอบเขิน
แบบเวลาแบบไม่ค่อยแสดงออกความรักเท่าไหร่ไม่ค่อยลงรูปไม่ค่อยเขียนแคปชั่นหวานอะไรอย่างนี้
มีครั้งหนึ่งที่เขียนที่เซ็นเสื้อให้คุณก้อยเนี่ย หวานกันเลี่ยนเลยทีเดียว
งานนี้ก็เลยแบบขอไม่เปิดเผยดีกว่าว่าให้อะไรเก็บไว้เป็นเรื่องราวสองคนแล้วกัน
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่ารักหมดใจพี่ตูนบอกอย่างนี้